ท่านผู้ชมครับที่ปัตตานีเนี่ย
มันมีคลิปที่เขากำลังแชร์กันอยู่

ที่ถูกชายคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วกำลัง
อ้างว่าตัวเองมีปืนแล้วก็ข่มขู่เข้าไป
เขาก็โทรไปเรียกเพื่อนกันแล้วก็มาช่วยได้
นะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่ฮะอันนี้เป็นที่เพื่อนเขาถ่ายไว้ก่อนนะฮะ คือเราต้องขออนุญาต
เลอภาพหน่อยจะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วล่ะกำลังบังคับ
ผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่แถวตรงมุมซอกตึกตรงนั้น
นะครับ จากนั้นก็โทรเรียกเพื่อน แล้วเพื่อนก็มาช่วยกัน อันนี้เป็น

ผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมานะครับใน
พื้นที่ตำบลตะลุโบ๊ะอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะฮะ อ่าผมเล่าให้ฟัง
ใหม่เอาตรงนี้ก่อนนะน้องผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเอามือถือเนี่ย
แอบถ่ายไว้ระหว่างนี้โทรไปเรียกเพื่อนด้วยเพราะว่าเพื่อน
แล้วผู้ชายคนนี้ข่มขู่ว่ามีปืนนะฮะ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วย
พอเขาโทรไปเรียกเพื่อนปุ๊บก็จะเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เห็น
กลุ่มผู้ชายวิ่งไล่ตาม มีคลิปตรงนี้ นี่ฮะ แล้วก็ รุมกระทืบไปฮะผู้ชาย
วันนั้นเอาเป็นว่างั้นเพราะว่าแหมไปลวนลามอนาจารย์เพื่อนเขานะครับ เพื่อน
ของหญิงสาวผู้เสียหายที่เป็นคนถ่ายคลิปนะครับบอกว่าเมื่อ
คืนนี้เนี่ยก็ออกมาซื้อของที่ร้านค้าแถวบ้านกันแล้วมีผู้
ชายอายุหกสิบเจ็ดสิบนั่งขายบุหรี่อยู่หน้าร้านพอเห็นเพื่อนของเขาเนี่ยที่
พยายามลวนลาม เพื่อนพยายามเข้าไปช่วยผู้ชายคนนี้บอกว่ามีปืน
ก็เลยไม่กล้ากันก็เลยเนี่ยฮะใช้มือถือเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็

มาหอมแล้วก็อยู่ดีเขามาจับนมเลยอะ ใช่แล้วก็ มันมา จับนมของเพื่อนน้อง

จะไวอะค่ะ แล้วก็พอได้นอนสักพักก็คือจะดีขึ้นนะคะ คือว่ามีเคยมีคนโดน
โดนวันเดียวกันของคืนนั้น โดนวันเดียวกันเลย ใช่ แต่ว่ามีเป็นเป็นคนอื่น
ใช่แต่เพื่อนหนูเหมือนกัน
รู้ไหมว่าลูกคนนี้เคยเป็นคนในพื้นที่หรือว่ายังไง
ที่เมื่อคืนที่เพื่อนหนูที่ตามไปเห็นว่ามันจะกลับรถใช่ไหมคะ
คือมันเข้าไปทางเหมือนก็ทางซอยข้างหน้าเนี่ยที่เรามาเมื่อกี้

แต่ทีนี้น้องผู้หญิงผู้เสียหายเขาไม่ไปแจ้งความ

เขาบอกว่าก็เห็นเป็นคนแก่แล้วก็เลยไม่อยากให้ติดคุกตอนแก่
แต่ถ้าคราวหน้ามีอีกเนี่ยจะแจ้งความแน่
แต่พี่ว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้หน่อยก็ดีนะฮะ
กลัวว่าจะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกไงคะ
ดูจากจุดพื้นที่เนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าเป็นที่รับตาคนอะไรยังไงเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ก่อเหตุแบบอุกอาจกล้ามากอะ

เผื่อจะมีอากงอาการอะไรทางจงทางจิต
ญาติพี่น้องจะได้เอาไปดูแลนะผู้ชายคนนี้นะฮะ
กลัวว่าจะเป็นอันตรายกับคนอื่นนะคะ